เมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งแยกทางกับภรรยาแล้ว
ทีนี้นะคะมีลูกแฝดอยู่นะคะเป็นลูกชายค่ะอายุหนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือน
วันก่อนเกิดเหตุไปขอลูกจากภรรยา
บอกว่าจะเอามาเล่นด้วยเอามาขอเลี้ยงชั่วคราว
หลังจากนั้นผ่านไปค่ะใช้ยาพิษผสมกับ น้ำแดง
ก็คือน้ำอัดลมให้ลูกทั้งสองดื่มจนเสียชีวิต
แล้วใช้ยาพิษขวดเดียวกันที่ผสมกับน้ำอัดลมแล้วเนี่ยนะคะ
ดื่มเสียชีวิตตามไปงานศพจัดขึ้นแล้วเป็น
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
และแม่มาที่งานศพด้วยร้องไห้เป็นลมล้มฟุบไปหลายรอบเลยนะคะ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
งานศพเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นะคะบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ
ที่วัดดาราธิวาสบ้านขนาดมอนตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
พิธีชาปนกิจศพเด็กชายฝาแฝดสองคนนะคะ
ชื่อว่าเด็กชายจิรณัฐโสรจันทร์หรือว่าน้องนินจา
และเด็กชายเจรนันโสรจันทร์ชื่อว่าน้องโชกุล

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือน้องทั้งสองคนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะคะ
จากเหตุการณ์ที่คุณพ่อก็ชื่อว่านายสมชายพิมพ์เงิน
อาศัยอยู่ที่กาบเชิงสุรินกรอกยาพิษ
ใช้ยากำจัดศัตรูพืชผสมกับน้ำอัดลมให้ดื่ม
จากนั้นตัวพ่อเองก็ดื่มยาพิษเข้าไปเหมือนกัน
ฆ่าตัวตายตามไปนะคะทิ้งจดหมายลาตายไว้ด้วยใจความบอกว่า
ไม่ให้ภรรยาตามหาไม่ต้องมางานศพ
และให้ทำพิธีศพของพ่อและลูกคู่กันห้ามแยกกันเด็ดขาด
พิธีชาปนกิจศพจัดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเรียบง่ายแต่โศกเศร้า
เสียใจครอบครัวร้องไห้อาลัยอาวรณ์เพื่อนบ้านก็มาร่วมงาน
ก็ร้องไห้ตามไปด้วยเนี่ยนะคะซึ่งศพของเด็กชายฝาแฝด
ต้องทยอยเผาทีละศพขณะที่นางสาวจิรพรผู้เป็นแม่เนี่ย
ร้องไห้เป็นลมล้มฟุบหลายรอบนะคะ คือบอกว่ายังทำใจไม่ได้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
แม่ของเด็กชายฝาแฝดเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวให้เราฟังบอกว่า
สาเหตุที่แยกทางกับสามีแยกทางมาเป็นเดือนแล้ว
เนื่องจากทะเลาะกันกับสามีเรื่องที่สามีเอารถยนต์ของครอบครัวตัวเองไปจำนำ
เพราะเขาติดการพนันและไม่ค่อยช่วยดูแลรับผิดชอบอะไรในครอบครัว
ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องการทะเลาะทุบตี
ไม่เคยนะไม่เคยถูกสามีเนี่ยทุบตีหรือว่าทำร้ายทั้งตัวเองแล้วก็ลูก
วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่เลิกรากันไปเนี่ยนะคะ
สามีมาขอรับลูกบอกว่าจะเอาไปเล่นด้วย
เธอก็โอเคให้ไปนะคะให้ไปเจอกับพ่อ
จากนั้นสามีโทรมาบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
พาลูกกลับมาถึงบ้านแล้วตรงนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
ก็คิดว่าจะเป็นไปตามนั้นนะคะแล้วก็นัดกัน
มีอยู่เช้าวันหนึ่งเช้าวันที่นัดกันเนี่ย
เธอไปหาที่บ้านเลยกะจะไปรับลูกฝาแฝดทั้งสองคนกลับบ้าน
เปิดเข้าไปในห้องพังงะเลยค่ะ
เห็นภาพที่เกิดขึ้นสามศพนอนอยู่ในนั้นเรียงกันเลย
เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะคะ

หนูไปเปิดประตูหน้าบ้าน
ประตูหลังบ้านมันก็ยังเปิดอยู่ ก็เปิดได้แต่ไปเคาะประตู
ก็ไม่มีเสียงมีแต่เสียงทีวีที่เปิดอยู่
เรียกโทรหาเขาก็ไม่รับ
ก็เลยตัดสินใจไปดูที่หน้าต่าง
เปิดเปิดประตูหน้าบ้านแล้วไปดูที่หน้าต่าง
แล้วก็เปิดหน้าต่างไปก็เห็นหนูก็ตะโกนบอกชาวบ้านเท่านั้นให้เขาช่วย
แม่ก็ไปเรียกคนที่เขา สามารถที่จะมาช่วยได้

หนูก็เลยตัดสินใจเอาไม้ไปตีประตูบ้าน
หนูก็โทรหาตำรวจ หนูตีประตูบ้านไม่ได้
หนูก็เลยโทรหาตำรวจตำรวจเขาก็บอกว่า
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งตกใจ
เรียกคนแถวนั้นไปช่วยเปิดประตูก่อน

พี่สาวเขาอะค่ะพี่สาวแท้ของเขาที่อยู่บ้านข้างค่ะ
แกถามว่าไอ้เฟียดไปไหน

พี่ไอ้แฝดตายแล้วไอ้แฝดตายแล้วหนู
ภาพที่เข้าไปเห็นตอนแรกเนี่ยด้วยความหวังของคนเป็นแม่นะ
ก็คิดว่าลูกเนี่ยยังไม่เป็นอะไรแน่เลย
พยายามตามคนมาช่วยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว

ตั้งแต่อยู่ในห้องแล้วเนี่ยนะคะเอาส่วนศพของผู้เป็นพ่อนายสมชายมีพิธีชาปนกิจเมื่อวานนี้เช่นกันนะคะ ที่วัดบ้านเกิด